คุณผู้ชมรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมดูนะคะที่อยู่ด้านหลังเราสองคน
รู้ทันเกมภัยร้ายหน้าโรงเรียน นักเรียนกลับมาเปิดเทอมกันแล้ว
แล้วก็กลับมาเรียนออนไซต์กันแบบสมบูรณ์แบบเลย แน่นอนว่ามันก็ทำให้มีเหล่าบรรดาพวกมิจฉาชีพต่าง
จ้องที่จะจี้ชิงทรัพย์บ้างทำร้ายเด็กนักเรียนบริเวณหน้าโรงเรียนนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงไปเจาะลึกเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดู

รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวเด็กนักเรียนถูกทำร้ายมีทั้งดักจี้ปล้นทรัพย์
ทำร้ายร่างกายและหนักสุดถึงขั้นปีนรั้วบุกเข้าไปในโรงเรียน
จึงเกิดคำถามสังคมนี้เกิดอะไรขึ้น ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ที่สร้างความหวาดวิตกให้กับผู้ปกครอง
เมื่อนักเรียนชายถูกคนร้ายจี้ชิงเอาเงินหนึ่งร้อยบาท และในวันเดียวกันก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก
เพราะมีชายคล้ายคนเมายาเสพติดปีนรั้วบุกเข้าไปในโรงเรียน
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหามาตรการเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน
การสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับคนกรุงเทพมหานครถือเป็นนโยบายสำคัญและเร่งด่วนที่ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสั่งการเน้นย้ำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องเร่งดำเนินการค่ะ
อย่างล่าสุดนะคะมีเหตุการณ์การจี้นักเรียนตามโรงเรียนต่างนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็สั่งการเพื่อที่จะหามาตรการค่ะอย่างล่าสุดนะคะจะเห็นได้ว่าตามรั้วโรงเรียนนะคะ
ได้มีการสั่งให้มีการติดกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยความมั่นใจให้กับนักเรียนและผู้ปกครองค่ะ
มาตรการที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักเรียนนั้น กรุงเทพมหานครได้เพิ่มจุดติดตั้งกล้องวงจรปิด จากเทศกิจมาสอดส่องดูแลตั้งแต่เวลา หกโมงเช้า
รวมถึงประสานกับตำรวจสอนอพื้นที่ให้สายตรวจเข้ามาดูแลความปลอดภัย
มีก็ดีค่ะเพราะว่ามันหลายคนเขาก็กลัวกันนะคะมันบางทีมันก็อันตรายสำหรับเด็ก ตอนนั้นหนูหนูเคยโดนคือเขาอยู่หน้าแม็กอะค่ะแล้วคือหนูซื้อแม็กออกมาเขาขอกินข้าวอะค่ะ หนูก็บอกเขาว่าขอโทษค่ะอันนี้หนูจะเก็บไว้กินแล้วเขาก็เออโอเค เขาก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ แล้วหนูทำไง แต่เขาก็ไม่ได้ทำร้าย ขณะเดียวกันยังมีภัยอีกหลายอย่าง

เมนูอาหารขนมที่แฝงด้วยกัญชาใบกระท่อม
แม้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้ง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง
ได้ออกประกาศให้โรงเรียนปลอดจากกัญชงและกัญชา
โฆษณาหรือจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาเด็ดขาด
แต่ก็ยังมีการลักลอบจำหน่ายอยู่
นอกจากนี้ยังมีอาหารขนมอีกหลายอย่างที่เป็นอันตรายวางขายหน้าโรงเรียน
ซึ่งอาจเป็นภัยร้ายภัยเงียบที่ทำลายสุขภาพของนักเรียนได้
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน